ติดตามภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตครับ
เพราะว่าขณะนี้เวลาผ่านไป
นับจากวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ดนาฬิกา

ก็สามวันกับอีกสิบสามชั่วโมงพอดี
กับการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะครับ

เรื่องของระดับน้ำภายในถ้ำครับคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างยิ่ง
เพราะระดับน้ำที่ยังคงท่วมสูง

ที่เจ้าหน้าที่จะต้องฝ่าด่านด่านน้ำตรงนี้เข้าไปให้ได้
ดังนั้นเรื่องของการระบายน้ำออกจากตัวถ้ำ
จึงเป็นส่วนที่สำคัญต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ

สามารถสูบน้ำได้ ห้าหมื่น ลิตรต่อนาที
ถูกนำมาติดตั้งบริเวณอ่างเก็บน้ำ

ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่กว่า๑๐๐ไร่
ห่างจากถ้ำหลวงไปทางทิศตะวันออก

หนองน้ำผู้บ้านจ้องแห่งนี้นะครับ
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สาย
เจ้าหน้าที่ใช้รถสูบส่งระยะไกลสามคัน
ที่สามารถสูบน้ำได้๕๐๐๐ลิตรต่อนาที

ที่มีเนื้อที่เป็นร้อยไร่นะครับ
ออกจากหนองน้ำเพื่อระบายไปไหนคุณ
ระบายไปตามคลองส่งน้ำลงไปตามแม่น้ำสาขา
จากลำห้วยแม่ไร่แล้วก็แม่น้ำแม่คำอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากหนองน้ำผู้เป็นแอ่งน้ำที่รับน้ำโดยตรง
มาจากสายน้ำใต้ดินจากถ้ำหลวงนั่นเอง
ใช่ค่ะคือเขาก็เชื่อว่าน้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
ดังนั้นแน่นอนน้ำที่อยู่ในถ้ำหลวงที่มันสูงกว่า
มันก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีการนำน้ำจากหนองน้ำผู้
ตรงนี้ระบายออกไปด้วยน้ำจากที่สูงคือจากถ้ำหลวง

ใช่นะครับก็เป็นความต่อเนื่องที่เจ้าหน้าที่จำเป็น

เมื่อวานปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เช้า
กระทั่งช่วงสายระดับน้ำในหนองน้ำแห่งนี้ลดลงกว่า๑เมตร

เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำพลังดีเซล

ขนาดท่อดูด สิบหก นิ้ว ระบายออก สิบสอง นิ้ว
เตรียมเสริมกำลังเข้าไปอีกนะครับ

และพร้อมจะเดินเครื่องในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
และก็ตลอดทั้งวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่

แม้ว่าน้ำจะท่วมพืชสวนไร่นาบ้างก็ไม่เป็นไร
ขอเพียงเข้าไปช่วยเด็กได้เร็วขึ้น
ชาวบ้านก็ยอมเสียสละพื้นที่นะฮะ
ในการที่จะให้น้ำจากหนองน้ำผู้ตรงนี้
มันล้นเข้าไปท่วมที่นาของเขานะฮะ

ชาวบ้านเขาก็มีการโพสต์ผ่านโซเชียลแหละหลายคน

พออ่านแล้วมันก็รู้สึกเห็นถึงน้ำใจ
ของคนไทยที่ยอมเสียสละนะคะ
ส่วนสำหรับการสำรวจตรวจสอบโดยรอบถ้ำ
นั่นก็คือการหาจุดที่เป็นโพรง
จุดที่เป็นช่องจุดที่เป็นปล่อง
เพื่อที่จะสามารถเข้าไปภายในถ้ำได้นะครับ

เจ้าหน้าที่กรมอุทยานและก็ตำรวจพลล่ม
เดินเท้าออกค้นหาปล่องหรือว่าโพรงถ้ำ

โดยให้เตรียมเสบียงไปค้างสามวัน

แล้วก็ไปเจอปล่องตรงไหนไปเจอช่องตรงไหน

คือตอนนี้มีภารกิจที่ต้องทำหลายด้าน
ซิลก็จะต้องดำน้ำเข้าไปภายในถ้ำ

ก็สำรวจตรวจสอบป่าเพื่อจะหาโพรงหาช่อง
คือถ้าเกิดว่าหาโพรงหาช่องเจอก็จะลงไปในแนวดิ่ง

ก็ยังต้องขึ้นฮอเพื่อตรวจสอบสภาพข้างบนโดยรอบด้วย
เมื่อวานมีข่าวว่าพบโพรงทางทิศใต้

มีรายงานข่าวเหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปพบด้วยนะครับ

พบช่องหรือว่าโพรงบริเวณทางที่ใต้ของปลายถ้ำ
เจ้าหน้าที่ก็โรยตัวลงไปสำรวจ
พบเจอโถงกว้างสันดอนทรายแล้วก็แอ่งน้ำ
มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเชื่อมต่อกัน
ไปถึงจุดพัทยาบีชที่อยู่ห่างจากปากถ้ำสามกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมอุปกรณ์และก็เสบียงเพิ่มเติม
เพื่อจะเดินเข้าไปแล้วก็จะสำรวจในจุดนี้นะครับ
แล้วก็เมื่อวานนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ต่อชด.
และเจ้าหน้าที่กรมอุทยานที่เดินเท้าลาดตระเวนบนดอยผาหมี
ด้านบนยอดเขาเหนือถ้ำกลางเหนือถ้ำหลาง
ปล่องลึกอีกประมาณ เก้าสิบ เมตร
คาดว่าน่าจะอยู่เหนือจุดพัทยาบีชแห่งนี้
ทดลองหย่อนอาหารลงไป
พบว่าสิ่งของไหลไปตามน้ำได้
แต่เนื่องจากเชือกที่โรยอาหารลงไปนั้นสั้นเกินไปนะครับ

เพื่อให้เจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปในปล่องดังกล่าวได้
โดยทีมกู้ภัยของกรมอุทยานเปิดเผยนะครับว่า
ปากทางปล่องไม่ได้ใหญ่มาก

ยังไม่สามารถที่จะโรยตัวลงไปได้
ทำได้เพียงหย่อนขนมและน้ำดื่มลงไป สิบสาม ถุง
หวังว่าอาหารที่หย่อนลงไปตามน้ำ
อาจจะไหลไปช่วยเด็กประทังความหิวได้
แล้วก็รู้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยเหลืออยู่นะฮะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้พอการช่วยเหลือการสำรวจตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจพลร่มเอง
ก็มีการเดินออกค้นหาใช่ไหม
แล้วเขาก็บอกเลยนะว่าการออกค้นหาปล่อง
เตรียมเลยเสบียงเตรียมไปสามวัน

เพราะว่าระยะทางในการเดินไปมันก็ลำบากแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีการเตรียมเสบียงเดี๋ยวพอหมด
ก็เลยต้องกลับมาอีกมันก็จะเสียเวลาค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดปฏิบัติการนะครับ

แต่ว่าเมื่อวานก็แทบจะไม่ได้ขึ้นบินเลย
เพราะว่าสภาพอากาศฟ้าปิดนะครับ
โดรนก็ยังขึ้นไม่ค่อยจะไหวเลยด้วยซ้ำนะฮะ ค่ะ
ส่วนด้านในหน่วยซิลที่ไปปฏิบัติงาน
ปฏิบัติภารกิจอยู่ข้างในเมื่อวานนี้

ทีนี้คุณผู้ชมช่วงสักสามทุ่ม
เมื่อคืนนี้ศูนย์ประสานช่วยเหลือ
ซึ่งก็มีการสรุปอุปสรรคต่อการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่
มาดูกันว่าอุปสรรคที่เจ้าหน้าที่เขารวบรวมมา

อันดับแรกเลยก็คือมีน้ำท่วมสูงในถ้ำ
แล้วสีของน้ำมันเป็นขุ่นเป็นโครนนะคะ
ดังนั้นการที่จะมองผ่านใต้น้ำนี่คือมองแทบไม่เห็นเลย
รวมถึงข้อสองก็คือความมืดที่อยู่ในถ้ำ
สามก็คือเรื่องพื้นที่ที่มันคับแคบ
แล้วก็สภาพอากาศที่มันเบาบางข้างใน

คือด้านนอกฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
ตรงนี้แหละถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญที่น้ำเนี่ย

แล้วก็มีภาวะโครนดูดเป็นช่วง

สัญจรไปมาก็อาจจะทำได้ลำบากนะคะ
และที่สำคัญคือยังไม่พบทั้งสิบสามชีวิตนะคะ

ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยืนยันการปฏิบัติการค้นหาจะมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ก็หน่วยซิลที่อยู่ข้างในก็คือทำงานตลอดนะครับ

ที่อยู่ข้างในทำงานอยู่ข้างใน
ที่อยู่ข้างนอกมีหน้าที่ในการสนับสนุนอุปกรณ์
เพื่อจะส่งต่อเข้าไปข้างในให้ได้นะครับ

จะใช้วิธีสลับเจ้าหน้าที่เพื่อให้ทำงานกันได้อย่างต่อเนื่อง

บอกว่าแผนงานที่จะดำเนินการในวันนี้มีอะไรบ้าง
แล้วก็ระบบสื่อสารของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
เราจะสื่อสารก็ได้ติดต่อกันได้เกือบตลอดเวลานะครับ
เราได้รถสื่อสารมาจาก สำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ

เราก็จะเอาขึ้นไปติดบนยอดดอยแล้วก็ระบบของเราจะสื่อสารกันได้
วันนี้เรารู้สึกติดติดขัดมาสองสามวันแล้วส่งอะไรก็ไม่ได้นะครับ

ภารกิจที่สอง นะครับทีมเดินเท้าที่วันนี้ส่งขึ้นไปนะครับ
คำสั่งเมื่อเช้าคือเอาอาหารและน้ำไปอยู่ได้สามวัน

เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็สำรวจต่อเพื่อจะหาช่องทางที่เปิด
เพื่อจะโรยตัวน้องหรืออะไรเป็นช่องทางวิธีที่สองนะครับ
ถ้าเกิดวิธีที่สูบน้ำไม่ประสบความสำเร็จอาจจะต้องเอาน้องเข้าออกทางนี้นะครับ
อันนี้ก็ต้องต้องบอกว่า เราต้องหาทุกวิธีที่เป็นไปได้นะครับ
ทีมที่หนึ่งปฏิบัติภารกิจจนล้าหรือออกซิเจนหมด

ตอนนี้เป็นการปฏิบัติของทีมที่สองอยู่นะครับ
เดี๋ยวทีมที่สอง อาจจะอ่อนล้าหรืออะไรก็จะทีมที่สามเข้าไปนะครับ
ส่วนสูบน้ำก็ตั้งแต่บ่ายก็สูบได้แล้วนะครับ
ถ้าอยู่เมื่อวานใครเห็นก็จะเราขนสายไฟเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกับ
แล้วเมื่อคืนเราก็พร่องน้ำที่อ่างใหญ่ๆไปแล้วสองอ่างนะฮะ

เราก็ทำเต็มที่นะครับแล้วก็
เราก็เชื่อว่าน้ำที่สูบออกไปถ้าเราทำได้ดีขึ้น

ถ้ารายงานวันนี้นะฮะสามปล่องนะครับ

แล้วเขาเป็นปล่องที่ไม่ได้ทะลุนะฮะ
อีกปล่องนึงเนี่ยโยนของลงไปแล้วรู้สึกว่าทะลุนะครับ

ตรงนี้ก็กลับเรียนว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้น
เพราะเพราะจะยืนยันยังไงก็ตามต้องให้ทีมเดินเท้าเข้าไปถึงพื้นที่ให้ได้

นี่แหละครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็บอกว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น
โดยเฉพาะเรื่องของปล่องเหล่านี้นะครับ
ก็ยังย้ำนะครับว่าปล่องนอกถ้ำที่พบเนี่ย

่อนน้ำหย่อนขนมลงไป๒ปล่องแต่ไม่ทะลุนะครับ
มีเพียงปล่องเดียวที่เจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปจนสุดเชือกที่ระยะประมาณ เก้าสิบ เมตร

ซึ่งปล่องนี้น่าจะทะลุเข้าห้องโถงภายในถ้ำได้
อย่างที่รายงานไปนะครับว่าเชือกและอุปกรณ์ที่เอาไปเนี่ย
ก็ประเมินความลึกไม่ถึง
คือตอนแรกเอาไปประมาณเก้าสิบเมตร

ก็ยังไม่รู้ว่าปล่องนี้มันจะลึกแค่ไหน

เพื่อที่จะเซฟตี้ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะครับ
เวลาประมาณเที่ยงคืนทหารนั้นเอารถแบ็คโฮลเข้าไปบริเวณปากถ้ำนะครับ
เพื่อเคลียร์ทางน้ำไหลให้สะดวกมากขึ้น
แล้วก็เพิ่มระยะทางวางสายไฟ
เพื่อรองรับเครื่องสูบน้ำไฟฟ้า
ขนาดใหญ่ ห้า เครื่องของกรุงเทพมหานคร
ขนย้ายมาจากดอนเมือง
ส่วนหน่วยซิลชุดใหม่ ยี่สิบสี่ นายที่มาเพิ่ม
ประจำการอยู่ในถ้ำเรียบร้อยแล้ว
เพื่อเตรียมเข้าปฏิบัติการทันที

เพราะทั้งหมดน่าจะอิดโรยมาก
จึงต้องใช้กำลังพลในการที่จะลำเลียงออกมานะครับ

ก็หลายคนที่ดูแบบนี้ก็รู้สึกว่า
ส่งกำลังใจให้แหละข้อความส่งกำลังใจยังมีอย่างต่อเนื่อง

พบหน่วยซิลที่พูดบอกว่า
ไม่พบไม่ล้มเลิกภารกิจแน่นอน

การที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปปฏิบัติภารกิจภายในเนี่ย

เขามีการถ่ายคลิปแล้วก็นำมาแชร์ลงในโลกโซเชียลด้วย
เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
เย็นชุ่มฉ่ำสบาย
แต่ยังดีเมื่อคืนฝนตกยังไม่หนักเท่าไหร่นะ

ประโยคนี้คำนี้นั่นแหละที่ทำให้คนที่ได้เห็นคลิปนี้เนี่ย
รู้สึกแบบคลายความกังวลไปได้บ้างเล็กน้อย
คือคำว่าเย็นชุ่มชำสบาย
แล้วนี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาก็ลุยน้ำเข้าไปค่ะ

แล้วก็บางช่วงน้ำจะสูงประมาณสักสะโพกได้นะคะ
เวลาเดินต้องนอกจากจะดูเรื่องของน้ำที่อยู่ด้านล่าง
แล้วก็ต้องระวังด้านบนพวกหินย้อยลงมาตลอดเวลา

แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นดูแบบเหมือนมีไอไอ
อันนี้คือเป็นไอน้ำสัมผัสได้ถึงข้างในค่อนข้างเย็น

บางช่วงเป็นที่แห้งก็ทำให้การเดินข้างในสะดวกบ้าง
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะแค่บางช่วงเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ในคลิปเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยระดับน้ำยังไม่สูงมากนักเพราะ
คืนฝนตกไม่หนัก เจ้าของคลิปก็ระบุข้อความด้วยนะคะ บอกว่าคลิปที่ห้าเอ่อคลิปที่ ห้า ส่วนหนึ่งของเส้นทางก่อนจะถึงระยะจุดดำน้ำสามกิโลเมตร คือตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคงรอคำตอบแล้วก็รอความคืบหน้า
พูดถึงเรื่องของอุณหภูมิของน้ำที่อยู่ข้างในเนี่ย
น่าจะเย็นประมาณสักยี่สิบองศาแล้วก็สภาพอากาศที่อยู่ด้านใน
ฟังจากที่เจ้าหน้าที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ย
บอกว่าอากาศเหมือนกับเปิดแอร์เย็นกว่าเปิดแอร์นิดหน่อย
ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศภายในเนี่ยนะฮะ
ก็ทำให้เกิดความเป็นห่วงจากทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ
เพราะว่าอากาศภายในค่อนข้างจะอับชื้นแล้วก็อุณหภูมิต่ำ
ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเจ้าหน้าที่
แต่ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพของเด็กแล้วก็โค้ชที่ติดอยู่ภายใน
ซึ่งความหนาของผ้ามันก็มีไม่ได้มากไงคะคุณผู้ชม
แล้วน้องติดอยู่แบบนี้ย่างเข้าสู่วันที่สี่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นความเป็นความห่วงใยในเรื่องของสุขภาพน้องๆด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศในเช้าวันนี้ทีมข่าวของเราก็ส่งตรงมาจากในพื้นที่ให้เห็นนะครับ
ว่านี่ครับสภาพอากาศท้องฟ้ายังปิดอยู่นะครับ
เมื่อวานนี้หมอกลงน้อยกว่านี้นะแต่เช้านี้หมอกค่อนข้างจะหนา
ทีมงานกำลังเดินทางไปถึงจุดถ้ำหลวงนะครับเพื่อที่จะไปรายงานเรื่องของปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิต
นี่คือเส้นทางที่เดินทางไปแล้วก็คือจุดบริการจุดดูแลประชาชนจะอยู่ด้านล่าง
จากนั้นก็ต้องเดินขึ้นไปถึงปากถ้ำอีกระยะทางเนี่ยประมาณโอ้สองสามกิโลนะครับ ใช่ค่ะ
ก็ทีมข่าวของเราเนี่ยก็ยังคงรายงานมานะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยตามเส้นทางต่างเนี่ยนะคะ
ก็สังเกตเห็นรถของหน่วยปพกับรถพยาบาลเพิ่มมากขึ้นจนเต็มพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้า

ถ้าเกิดว่าทีมงานเราไปถึงในจุดที่อยู่ใกล้กับถ้ำหลวง
แล้วก็ขึ้นสัญญาณได้
เราจะรีบรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
สภาพอากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับ

ลุ้นต่อเนื่องนะครับภาวนากันทุกท่านนะครับ

สามารถที่จะรอดปลอดภัยออกมาจากถ้ำได้นะครับ
สิบสามชั่วโมงสิบสี่นาทีของวันที่สามแล้วนะฮะวันที่สี่แล้วนะครับ